ยัง

ที่แบบว่าแฟน

เป็นกำลังใจให้กับคู่จิ้นของเชียร์นะคะ

ฐานแฟนคลับเยอะขึ้นไหมครับพี่เชียร์

เพราะว่าเหมือนหลังก็จะแบบ
โอเคมีหลายคนที่มาหาเราแล้วก็
มาเจอมาอะไรก็เป็นคนที่รู้จักกันใหม่ก็มีเยอะแยะค่ะก็ขอบคุณนะคะแบบว่านึกถึงมาหากันด้วย

แต่ก็คือจริงเชียร์เคยพูดว่าแบบ

คู่ของเราเนี่ยคือคู่เชียร์กับเต้ยเนี่ย

มันก็เป็นอะไรที่

ทำอะไรก็คือเหมือนแบบมันก็อยากแกล้งก่อน
ล้งอะไรเงี้ยอยากจะเล่นอะไรแรงๆก็เล่นอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยแบบเหมือนไม่รู้คนคงชอบอะไรที่มันแบบเป็นเป็นความธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ

แล้วก็เล่นกันอยู่สองคนนะคะ

ขอบคุณที่แบบลุ้นมากว่าแบบอยากให้เราแบบจากคู่จิ้นไปเป็นคู่จริงอะไรแบบ
มันก็มีหลายองค์ประกอบด้วยกันที่

อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ เต้ยมีหยอดมีอะไร แหมคือ เขากล้ามากเลยใช่ไหม อ๋อเต้ยก็น่ารักค่ะ
ก็น่ารักจริงแล้วก็คือไม่รู้สิแต่ว่าถึงขนาดว่าจะให้เราไปเป็นอย่างอื่นหรืออะไรอย่างนี้
คือเชียร์ก็ตอบไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ เพราะว่ามันอย่างที่บอกองค์ประกอบมันมีหลาย ๆ องค์ประกอบด้วยกันนะคะ
แต่จะถามเชียร์เชียร์ก็รู้สึกว่าจริงที่เป็นอยู่นะตอนนี้มันก็มันก็ดีแล้ว
แต่ว่าคือก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันจะเป็นอย่างอื่นที่มันดีไปกว่านี้อีกได้เนี่ยมันก็คงจะดี
มันเริ่มมีความหวั่นไหวขึ้นบ้างไหม หยอดบ่อยๆไม่หวั่นไหว คือจะ

คือมันก็คือคือยังก็
เอาพูดตรงมันก็ยอมรับว่าคือพอมีคนเชียร์เยอะมีคนแซวอะไรอย่างนี้มันก็มีเขินบ้างค่ะ
แต่ว่าแบบถึงขนาดจะแบบเป็นอะไรยังไงเนี่ยคือนะตอนนี้มันก็แหมมันไม่มีใครบอกได้หรอก
แต่เต้ยก็บอกว่าเวลาพูดถึงเรานี่ใจเต้นแรงทุกครั้งเลย
ที่บ้านก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่หมายถึงแบบพี่น้องบางคนนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางคนเจอก็จะแบบว่าใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเดี๋ยวก่อนสิคุณพี่
เขาก็จริงเหรอฉันชอบฉันอยากให้แบบอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย แรงยุเยอะค่ะ
สเปคไหมจริงแล้ว คือ สเปคเราอาจจะแบบไม่
ไม่ได้ไม่ได้เคยชอบใครที่แบบเป็นลักษณะแบบเข้มไทยอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าก็เอานะคือตอนนี้มันก็มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้น
ก็โสดอยู่ค่ะเชียร์ก็โสดอยู่อ่าฮะ

ตกลงเขาคือยังไง อ๋อ ก็ โสดทั้งคู่เลยอะไร
ก็คืออย่างที่บอกค่ะคือถ้าแบบมันจะดีไปได้กว่านี้อีกก็
ก็ขอบคุณที่ลุ้นกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจ
แต่ยังไงแล้วคือด้วยฐานของความรู้สึกของเราทั้งคู่เองเชียร์ว่ามันก็เป็น
ความรู้สึกที่จริงใจแล้วก็ดีอะค่ะ
โอ๊ยเขาเขาคงไม่จีบเชียร์หรอก ค่ะ

ไปถามเขาเองดีกว่าค่ะว่าเขาจีบหรือเปล่า

คือเราไม่เคยปิดแล้วก็ไม่เคยเปิดอยู่แล้ว

คุยกันทุกวันไหมคะเชียร์ ทุกวันนี้คุยกันทุกวัน คะ

แล้วฝ่ายนู้นก็จริงจังเนี้ยเราจะเปิดใจพิจารณาไหม โอ้โห ไม่ไม่

ไม่ใช่หมู่บ้านใกล้กันใกล้กันค่ะ

แต่ว่าคือด้วยคิวของทั้งเชียร์ทั้งเต้ยเอง
มันก็อาจจะแบบว่ามีลงล็อกบ้างไม่ลงล็อกบ้างค่ะ
แต่ก็ยังไงขอบคุณนะคะที่แบบเหมือนแฟนอยากให้ลุ้นให้มีงานคู่ตลอดเลย
รวมถึงงานละครด้วยนะคะ
แต่จริงก็อย่างวันนี้ก็เพิ่งไปมีผลงานคู่ไปด้วยกันค่ะ

ก็มีโฆษณาด้วยกันมีโฆษณาค่ะ
เยี่ยมที่บ้าน ไปเซอร์ไพรส์อ๋อ
คือจริงขอแจงตรงนี้นิดนึงว่าคือวันนั้นที่เราไปบ้านเต้ยเนี่ย
มันเกิดจากว่าเรากำลังจะผ่านบ้านเขา
แล้วมันมีการไลฟ์เหมือนมันมีการแกล้งกันมากกว่าค่ะ
คือไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหจะพาเข้าบ้านเปิดตัว
หรือว่าจะไปหาเขาถึงบ้านแบบต้องการจุดประสงค์อะไรไม่ใช่ขนาดนั้น

แล้วก็เจอเจอครอบครัวอยู่ก็พอดีญาติญาติเต้ยเองก็เป็นคนรู้จักเชียร์ด้วยก็เจอพอดี
ก็เหมือนทักทายสวัสดีกันแค่นั้นเองค่ะ
ก็ได้ของกลับบ้านมาด้วย ชอบตรงนี้
อ๋อ ไม่ข
ดนั้นแหมก็คือแบบเหมือนเราเราไปแบบขำไปแกล้งงั้นนะคะคือไม่ได้แบบว่าไปอะไรแบบจุดประสงค์อะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ